ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในตลาดแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรี
ความจริงแล้วทั้งสองฝั่งก็เป็นเครือญาติกันนะครับ
โดยมีฝั่งหนึ่งที่เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเนี่ย

ถูกอีกฝั่งหนึ่งทำร้ายจนกระทั่งมีภาวะแท้งคุกคามนะฮะ

ที่ป้าจุกแกไปกันอยู่นะครับเจนุชจะเข้ามาหาเพชรนี่จะพุ่งเข้ามาเนี่ย คือความจริงป้าจุกเนี่ยแกเป็นพี่น้องกับ กับป้าชะอ้อนที่เป็นแม่ของเจนุชนะฮะซึ่งความจริงป้าจุกกับป้าชะอ้อนแกก็มีปัญหากันอยู่ อ่านี่เจนุชนี่ มากับโอ้โหรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับทุค่ะ กผู้ชมครับ อ่าแต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่เขาเจ็บหนักเนี่ยเขาบอกเขาชื่อดาวนะครับ
ดาวอายุยี่สิบห้าปีนะฮะเสื้อลายลายนะครับ
นี่เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมฮะถูกกดลงไปนะฮะ
ดาวบอกดาวเนี่ยตั้งท้องอยู่หกเดือนนะ
แล้วก็เอาคลิปนี้มาให้สื่อมวลชนดูเพื่อขอความเป็นธรรม
เธอบอกว่าเธอกับพี่สาวนับถือเป็นพี่สาวที่รู้จักกันนะฮะ
ก็คือเพชรอายุยี่สิบแปดปีนะในคลิปเมื่อสักครู่จะเสื้อขาวมีฮูต
นี่แต่นี่ฮะเธอก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับของตลาดที่เกิดเหตุ
เธอบอกเธอถูกเจนุสเจ้าของร้านเสริมสวยเสื้อสีแดงนี่เราทำลูกศรไว้แล้วนะฮะ
ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์โชว์ตัดเล็บขบด้วยนะพร้อมกับลูกสาวมาทำร้ายร่างกาย
นี่คือตลาดนัดท่าช้างในอำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดสิงหาคมก่อนจะเกิดเหตุนี่เห็นไหมครับ
เพชรเนี่ยยืนโต้เถียงกับเนย ลูกสาวของเจนุสอยู่
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยด่าทอกันผ่านโลกออนไลน์ แล้วเจนุสก็เดินมาชี้หน้าต่อว่าเพชร
ว่าเป็นตัวปัญหา นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็มีการใส่กันก่อนตรงนี้แล้ว
นี่เห็นไหมฮะ ดาวบอกดาวก็พยายามเข้าไปกัน ดาวท้องอยู่หกเดือน
ตอนนั้นดาวบอกดาวต้องเข้าไปเพราะว่าที่เพชรโดนเจนุสเข้าไปเนี่ย
ดาวบอกดาวเนี่ยรู้ ว่าเพชรเนี่ยพี่เพชรเนี่ย เพิ่งไปศัลยกรรมคางมา
แล้วโดนแบบจับเขาที่คาง เธอเลยต้องรีบพุ่งเข้าไปกันเอาไว้ก่อน
ปัดมือเจนุสสุดท้ายเจนุสก็โมโหทีนี้ชุลมุนวุ่นวาย
ดาวก็เลยโดนไปด้วยญาติแต่ละฝ่ายก็พยายามเข้ามาช่วยกันนะ
เข้ามาห้ามปรามกันนี่กล้องวงจรปิดของตลาดนะครับทุกผู้ชมครับ
สุดท้ายเนี่ยเพชรเนี่ยหลุดออกมาจากวงตบตีนะ
แล้วก็เข้าไปหยิบโทรศัพท์มือถือของดาวเป็นจังหวะที่เจนุสก็ปรีมาตบอีกรอบนึง
ดาวก็เสียจังหวะล้มลง เธอก็พยายามจะปิดบังท้องของตัวเองเอาไว้
แต่ก็ยังถูกทำร้ายอยู่ อ่านี่นะฮะ ส่วนเมื่อสักครู่จะเป็นผังความสัมพันธ์ของครอบครัว นะครับ
หลังเกิดเหตุ ดาวบอกดาวต้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่สี่วันนะฮะ
โรงพยาบาลเดิมบางนางบวชนี่อันนี้ตามที่ดาวเขาบอกนะ
ส่วนนี้เห็นไหมฮะท้องหกเดือนนะครับ มีอาการปวดท้องเลือดไหลออกจากช่องคลอดตลอดเวลาด้วย
ลูกในท้องก็ดิ้นน้อยลงเธอก็กังวลว่าจะแท้ง
เพราะเธอก็มีภาวะแท้งคุกคามเนื่องจากเครียดมากอยู่แล้วด้วย
นี่ บอกหัวเราะเยาะล่วงหน้าก่อนเลยได้ไหม
แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้เธอต้องการดำเนินคดีกับคู่กรณี
ก็คือเจนุสให้ถึงที่สุดถึงแม้จะเป็นญาติกันก็ตาม
ก็ดำเนินคดีตามไปตามกฎหมายนะคะ
ตามที่เห็นสมควรตามกฎหมายไปเลยค่ะที่นั่นไว้
เพราะว่าให้พี่สาวกับพี่ชายเป็นคนจัดการเรื่องนี้ให้ค่ะ
หลายคนมองว่าเอ๊ะเป็นญาติกันจะไกล่เกลี่ยกันได้ไหมคุยกันได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปตามความเป็นจริงนะพี่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของรูปคดีไปแล้ว
เพราะว่าได้แจ้งความไปแล้วอันนี้ก็เลยให้พี่สาวกับพี่ชายเขาเป็นคนจัดการไป
ใช่ค่ะ พูดถึงเรื่องลูกบ้างอัปเดต ตอนนี้ก็คือน้องก็ยังอยู่นะคะ
ในมุมของเธอนะครับเธอบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่ดาวพูดเนี่ยมันไม่จริงนะ
วันที่เกิดเหตุเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำร้ายอะไรดาวเลย
ถ้าจะโดนตัวดาวก็มีแค่หยุมหัวจิกผม ส่วนดาวอะมาผลักเธอก่อน
พอลูกสาวเธอเห็นก็ต้องเข้ามาช่วยแม่แล้วมันก็ชุลมุนกันเกิดขึ้น
เธอบอกว่าต้นเหตุทั้งหมดของเรื่องนี้เนี่ยความจริงไม่ใช่ดาวไม่เกี่ยวข้องกับดาวนะครับ
แต่ตัวต้นเรื่องก็คือเพชร หลังจากนี้เธอก็พร้อมที่จะไปเจอกันที่สพเดิมบางนางบวชนะ
เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายหลังจากทราบว่าคู่กรณีเนี่ยไปแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกายเอาไว้
ค่ะ อ่ารุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ แต่ความจริงแล้วในคลิปเนี่ยจะมียายจุกนะฮะที่เข้าไปห้ามเจนุชเนี่ย
แต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่นี่นี่ยายจุกนะ

เห็นยายจุกนี่ไปหยิบขวดน้ำอัดลมคล้า
เหมือนกับจะไปตีฝั่งคู่กรณีหรือเปล่า
เปล่านะแค่จะเอาไว้ขู่

จุกเนี่ยก็เคยมีปัญหากับฝั่งของเจนุส

ใช่เขาเป็นพี่เป็นน้องกันนะเรื่องที่ดินนะ
แจ้งความดำเนินคดีกันมาก่อนนะฮะ
แต่วันนี้ทั้งสองฝั่งก็ต้องมากรุงเทพ

ก็นึกว่าจะมาช่วยได้ก็เหมือนกับจะไม่ได้นะฮะ
นี่ส่วนดาวเธอก็บอกเธอก็กังวลว่าตอนนี้ลูกในท้องปลอดภัย
แต่กลัวว่าจะมีเรื่องของภาวะแท้งคุกคามหรือเปล่า
ก็ต้องเนี่ยประคองตัวไปนะ